เรื่องราวต่อไปนี้อยากให้รับชมแบบเอาใจเป็นกลางนะครับ
เราไม่ได้ตำหนิว่าใครเป็นคนผิดคนถูกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น

แต่มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาไปวาดภาพของท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีข้อความตัดเพราะว่ารัฐบาลทำให้เขาไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน
แล้วก็ผูกคอตายเป็นเรื่องราวสุดสะเทือนใจที่มันอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้
อย่างที่บอกว่าอยากให้ทำใจเป็นกลาง
เพราะว่าโควิดสิบเก้าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นมันเป็นโรคอุบัติใหม่
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงกับผู้หญิงคนนี้
ออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวสุดสะเทือนใจของผู้หญิงคนหนึ่ง
วาดภาพท่านนายกโพสต์ข้อความตัดพอรัฐบาล
เป็นการวาดภาพที่รู้สึกแบบมันสะเทือนใจเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าไม่อยากวาดต่อเป็นภาพที่รู้สึกว่าวาดบนกระดาษแผ่นไหนก็ได้
ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยมองรูปวาดไหนต่ำเท่ารูปนี้เลย
ว่าด้วยอารมณ์ที่ไม่มีเงินตังค์ซื้อนมให้ลูกไม่พอ
ค่านู่นค่านี่แพงไปหมดว่าด้วยอารมณ์ที่ทำงานสิบสองชั่วโมงต่อวัน
แล้วไม่เหลืออะไรเลยว่าด้วยน้ำตาที่ไม่มีเงินเหลือซื้อนมให้ลูกกิน
นี่เป็นข้อความที่เขาเขียนเอาไว้
ต่อมาผู้หญิงคนนี้เธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองหลังจากวาดรูปนี้
การผูกคอตายในห้องพักเพื่อนก็เลยไว้อะไรกันเยอะแยะในโซเชียลนะครับ
ที่โรงพยาบาลสิริราชเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ทีมข่าวก็เข้าไปถามคุณแม่ของผู้ตายชื่อว่านางสุดาวันบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยนะฮะก่อเหตุฆ่าตัวตายตอนนี้ลูกสาวอายุยี่สิบ
เขาเป็นรอปภ น่าจะเครียดกับเรื่องของรายได้ที่มันหายไป
ไม่พอกับค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันมีโควิดสิบเก้าเข้ามา
รายได้เสริมก็ไม่มี สองสามวันที่ผ่านมาลูกสาวได้แชทมาบอกว่า
แม่หนูเครียดหนูไม่มีเงินขอยืมเงินแม่หน่อยจะเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกกิน
แต่ตอนนั้นแม่บอกว่าแม่ยังไม่ทันได้อ่านข้อความลูกสาวส่งมาเลย
ก็เลยไม่คิดว่าการที่ไม่ได้อ่านข้อความและปัญหาของลูกสาว
ทำให้ลูกเครียดถึงขั้นกับต้องผูกคอตายตอนนี้แม่บอกว่าทำใจไม่ได้
ต้องสูญเสียลูกสาวไปอย่างไม่ทันตั้งตัวคืออายุแค่ยี่สิบปีเองนะครับ
ตอนนี้ศพครอบครัวนำไปเตรียมบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่บ้านเกิดที่วัด เสนภูดาษแสนภูดาษนะฮะอำเภอบ้านโพที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเราไม่อยากให้ใครมาจบชีวิต